วันพระใหญ่วันวิสาขบูชาและเป็นวันที่มีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
นะคะนั่นก็คือจันทรุปราคาหรือ
เราก็จะเรียกกันว่าราหูอมจันทร์นะคะ ก็คือจะเป็นปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ ครับ

นะคะเพราะเกือบเต็มดวงเกือบเต็มแล้วนะเกือบเต็มดวงค่ะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ได้มีการถ่ายทอดสดนะคะตั้งแต่เริ่มต้นปรากฏการณ์นี้เลย
คือปรากฏการณ์นี้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
นี่นะคะ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะคะ
ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจนถึงสิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
จะเห็นดวงจันทร์เว้าแหว่งอะค่ะ ดูได้ด้วยตาเปล่าทั่วประเทศ ครับ
คือดวงจันทร์เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่เงามัวของโลกตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วค่ะ
แล้วก็ค่อยค่อยเคลื่อนเข้าสู่เงามืดของโลกนี่นะคะ
แล้วก็เกิดจันทรุปราคาบางส่วน สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที

ใช่ค่ะแต่ละพื้นที่ก็จะมองเห็นนะคะแล้วก็จะเข้าสู่จันทรุปราคาเต็มดวงครับ
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงสิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
นี่นะคะแต่ว่าในช่วงเวลานี้ค่ะคือที่ประเทศไทยเนี่ย
จะเห็นพระจันทร์โผล่พ้นจากขอบฟ้าเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
หมายความว่าคนที่เฝ้าดูปรากฏการณ์นี้ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
จะมีโอกาสมองเห็นแค่จันทรุปราคาบางส่วนเท่านั้น
จะไม่เห็นแบบเต็มดวงนะคะแต่ก็เกือบเต็ม

แต่ถ้าอันนี้เป็นที่ภาพสดของเขานี่คือที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะคะ

ถามว่าดูได้ด้วยตาเปล่าจริงไหมจริงนะคะ
ก็สามารถดูได้ทางขอบฟ้าทิศตะวันออกตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเป็นต้นไปนะคะ
แต่จะไม่เห็นแบบเต็มดวงนะคะในบ้านเราจะเห็นแบบเว้าแหว่งบางส่วนนี่นะคะ
จนกระทั่งเงามัวหมดทั้งดวงก็คือสิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที

เนื่องจากว่าความสว่างของดวงจันทร์มันเปลี่ยนแค่นิดหน่อย
ดวงจันทร์จะพ้นจากเงามัวของโลกยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ถือว่าสิ้นสุดปรากฏการณ์จันทรุปราคาในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับปรากฏการณ์จันทรุปราคาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปก็คือ
พระอาทิตย์โลกดวงจันทร์โคจรมาอยู่แนวเดียวกันนะคะโลกอยู่ตรงกลางนะคะ
แล้วก็พอจังหวะที่ดวงจันทร์โคจรผ่านเข้าไปในเงาโลกก็จะเห็นเป็นแบบ
พระจันทร์เป็นเงาแบบนี้นะคะ
คือเกิดขึ้นเฉพาะในคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำหรือคืนวันพระจันทร์เต็มดวง
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างน้อยปีละสองครั้งครับ
บางปีอาจมีมากถึงห้าครั้งนะคะ
ก็วันนี้แหละฮะสิบห้าค่ำ ห้าค่ำเดือนหกวันวิสาขบูชา มีจันทรุปราคาพอดีเลย ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สมัยเด็กนี่คุณยายผมที่บัญชางจังหวัดระยองเนี่ยเอาไม้ไปตี
ให้เสียงดัง ใช่ค่ะ เอาไม้ไปตีต้นไม้ เคาะอะไรเนี่ยให้ให้ออกไปให้ออกไปใช่ไหม กบกินเดือน เอาสักคนแบบรุ่นเก่าเลยโบราณเลยนะกบกินเดือน ใช่ใช่เขาก็จะ
คุณภาคภูมิทันนะ
นี่นะฮะอันนี้ที่ไหนเนี่ยนี่ก็ที่เชียงใหม่ใช่ไหมใช่ค่ะ

เป็นหมอดูชื่อดังนะครับหมอช้างเนี่ยบอกมาหลายวันแล้วนะฮะก่อนจะถึง
วันนี้นะครับวันนี้เราก็เลยไปสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมหมอช้าง
บอกว่าปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์คืนนี้เป็นราหูอมจันทร์แบบเต็ม
ดวงและตรงกับวันพุธกลางคืนด้วยนะฮะวันนี้วันพุธนะครับ ทางโหรศาสตร์
ถือว่าเป็นราหูซ้อนราหู จะมีความแรงเป็นสองเท่า ซึ่งจะส่ง
ผลกระทบนี่นะครับทุกผู้ชมครับ กับผู้ที่เกิดราศีและวันตาม
นี้เลย คุณเขียนมาสอนตรงไหม ค่ะ ดิฉันน่ะเจ็ดมิถุนาวันเกิด ราศี
พฤศพ ราศีพิจิก เกิดวันอาทิตย์ ใช่ และดิฉันเกิดพุธกลางคืนด้วย
อย่างผมก็พูดกลางคืนนี่ผมเกิดห้าทุ่มเนี่ยกลางคืน วันจันทร์ด้วยนะ หมอช้างคะ
คนเกิดวันจันทร์ด้วยนะนะฮะคือหมอช้างบอกต้องระวังเรื่องปัญหา
สุขภาพอุบัติเหตุหรือความวุ่นวายในการทำงานอารมณ์แปรปรวนนี่ นะนี่นะ เอา อันนี้เป็นอยู่แล้วอันนี้เป็นอยู่แล้วอารมณ์ แปรปรวน
คาถาไปเขมสอน นี่นะฮะท่านผู้ชมครับคาถาหมอช้างบอกนะครับ ค่ะ
สวดจนนู่นเลยนะฮะ จนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนเลยนะครับสวด
คาถาสุริยะบัพพาและคาถาจันทบัพพานะฮะก็บูชาพระอาทิตย์กับบูชาพระจันทร์
ครับ มีคาถาไหมฮะนี่นะครับ ตั้งนโมสามจบก่อนนี่บูชาพระอาทิตย์สุริยะ กุศเสโตมะมะกุศเสโตโตลาลามะมะ นี่ฮะก็ว่าไปนะครับจากนั้นก็อีกหนึ่งบทนะครับอีกหนึ่งบทนะฮะ นี่ครับจันทบัพพา
ยัตถะตังมะมะตังทะยะตะวะตังนี่ก็ว่าไป

โอ้โหเห็นเขาบอกว่าห้ามออกไปโดนเลยไม่ใช่เหรอ

โดนแสงพระจงพระจันทร์อะไรพวกนี้เนี่ย

หมอช้างบอกว่าคือไม่ต้องตนกถึงขนาดนั้น
อย่างช่วงหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเป็นช่วงราหูอมจันทร์เต็มเนี่ย
ถ้าเรายังจำเป็นต้องออกไปข้างนอก

แล้วก็สวดสวดบทสวดอย่างที่บอกเนี่ยฮะเมื่อสักครู่นี้
คืนนี้แหละครับก็คือช่วงหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าพีคๆคือถึงประมาณสองทุ่มเนี่ย
จะเป็นช่วงที่มีปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าจันทรุปราคา

เหมือนคล้ายๆแบบ blood moon นะพระจันทร์สีเลือด
ดังนั้นเนี่ยคนที่ราศีที่ราหูเข้าอยู่คือ

เป็นราศีที่ต้องดูแลตัวเองหน่อย
มันไม่ได้ว่าจะต้องถึงขั้นแบบ
ไม่ออกจากบ้านหรือว่าชีวิตจะอับเฉา

วันนี้เป็นวันพระที่สำคัญครับ

เดินทางปกติในทางดวงไม่ได้มีข้อห้ามอะไรตรงนั้น

ก็เป็นคาถานะครับซึ่งไม่ใช่คาถาของผมด้วยนะ

ซึ่งก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ

ตามกำลังเลขของพระราหูนะครับอ่า
ราหูก็คือเลขแปดนะครับก็คือแปดจบ
ก็ได้ อ่า นี่นะฮะคุณเข็มมาสอนก็สองเด้งไป เต็มเต็มเลยอะดิฉันอะ ทั้งราศีทั้งวันเกิดเลย ผมอย่างเดียว ใช่ใช่